หลักเสียงต้องการวิเคราะห์
เมื่อไร เมื่อไร เมื่อไร
ขอเสียงปรบมือดังๆให้เตยนะครับพี่น้องครับ
ในส่วนของตรงนี้ผมก็คงจะพูดได้ว่าประมาณเดือนมิถุนายนปี สองพันหกสิบเอ็ด ประมาณนะครับ
เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะประกาศวันเลือกตั้งนะครับ
แล้วประมาณเดือนพฤศจิกายนหกหนึ่งก็จะเป็นการเลือกตั้งนะครับ
กระบวนการเลือกตั้งตรงนู้น

ประเด็นเรื่องการเลือกตั้งนะครับมันไม่ใช่ประเด็นแค่ของผมนะครับ
ไม่ใช่ของคนที่เห็นด้วยนะครับกับการเคลื่อนไหวของพวกเรามาโดยตลอด
แต่ว่ามันเป็นการมันเป็นประเด็นที่ทุกคนในสังคมนะครับจะได้รับประโยชน์ร่วมกันนะครับ
ต้องยอมรับว่าเราต้องเปิดให้สังคมมีเสรีภาพ
แต่ต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นเสรีภาพของการแสดงออก
เราไม่ได้เห็นรัฐบาลนะครับกระตือรือร้นทำอะไรเลยให้เกิดการเลือกตั้งนะครับ
เราสามารถเป็นเสียงส่วนหนึ่งของประชาชนนะฮะ
ซึ่งผมคิดว่ามีพลังหรือจำนวนมากพอสมควรแน่ๆนะครับที่อยากเห็นการเลือกตั้ง

แต่ถามว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะฮะ
เคยสนใจหรือเหลวแลเสียงของประชาชนไหม
ไม่ผิดแม้เพียงวันเดียวก็คือผิดสัญญา
ถ้าคอสชนะฮะไม่เอาเปรียบประชาชนนะฮะ

มีใครที่ท้าทายและต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิเสรีภาพอย่างที่ปรากฏในวันนี้
เราลองทุกวิธีแล้วครับพี่น้อง เราลองทุกหนทางแล้ว
แต่สุดท้ายมันอาจจะยังเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบอบประชาธิปไตยไม่ได้
ดังนั้นขอขอร้องครับพี่น้อง ผมรู้ถึงความเศร้าโศกดี
แต่มันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ทุกอย่างนั้น ยุติลงด้วยความสงบ ไม่มีความรุนแรง
ขอให้พี่ตำรวจนำรถมาเลยครับ
ผมรังสิมันต์โรม ศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์ และปิยรัฐจงเทพ
จะขอมอบตัวหน้าที่ตรงนี้

ใจได้ว่าจะไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นอีกในวันนี้

ล้มคอสชให้ได้ในอนาคต
ผมในฐานะที่สู้กับคอสชมาสี่
ปี ผมจะไม่ถอย
ขอสัญลักษณ์นี้ จงอยู่ตลอดไป
ให้สัญลักษณ์นี้ เป็นสัญลักษณ์ ของการต้านรัฐประหาร
ทุกยุคทุกสมัยที่จะมีในวันนี้

มันจะเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราจนกว่าคอสช.
จะออกไปใช่ไหมครับ ไป ใจโยใจ

พ่อแม่พี่น้องครับขอความกรุณา เดินทางกลับบ้าน

สงคราม แต่

ฟังให้เลย ห้ามควบคุมตัวมวลชน วันนี้เห็น
ไหมครับว่ามันทำอะไรกับเราสลัดขณะทุกอย่าง เททุบหมดหน้าตัก
ทำระยำตำบอลทุกอย่างกับเรา

เพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ
คือเด็กกลุ่มนี้ถ้าคนชอบจะรู้สึกว่า
เออเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเติบโตมาจากนิสิตนักศึกษา
เรียกร้องกันมาตั้งแต่คนยังเรียกว่าไอ้เด็กพวกนี้อยู่เลยเนี่ยนะคะ

แต่ถ้าคนไม่ชอบก็จะรู้สึกรำคาญหูรำคาญตา
มันซ้ำซากหลายครั้งหลายหนเหลือเกิน

แต่อย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ

แล้วก็เป็นงานที่ก็กังวลกังวลกันเหมือนกันก่อนหน้านี้นะคะว่า
มันจะไปทางไหนมันจะอยู่ในรูปในรอยหรือเปล่า
ทางตำรวจเองเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้

โดยเฉพาะการอ้างถึงการขัดคำสั่งของหัวหน้าคอสชนะคะ
ในขณะที่ทหารเองก็คงไม่ได้ปล่อยให้ตำรวจเดียวดายนะคะ
ก็เตรียมเอาไว้แล้วเหมือนกัน
แต่วันนี้สิ่งที่มันมาประจวบเหมาะกันหลายเรื่องเนี่ยคือว่า
สิ่งที่เวทีของกลุ่มคนรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยนะคะ

มันเป็นสิ่งที่คนก็ถามกลับไปก่อนหน้านี้เหมือนกัน

เคยเชิญนักวิชาการสองท่านมานั่งคุยกันตอนต้นปีค่ะ

ก็มีการวิเคราะห์กันไว้นะคะว่าถ้าไม่เป็นพฤศจิกาหกหนึ่งก็ได้
ได้แบบไม่ต้องสนใจอะไรนะคะได้แบบกลไกกฎหมาย
สามารถทำให้ไม่ต้องเกิดการเลือกตั้งปีหกหนึ่งก็ได้
แต่เพียงแต่ว่าช็อตที่นายกพูดในช็อตนั้นเนี่ยนะคะ
เกิดขึ้นหลังจากการไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็กลับมาพูดอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะ
ก็เลยทำให้คนทวงถามท่านเยอะนะคะ
เพราะท่านพูดไม่นานนักปรากฏว่าก็เลื่อน
ไปเป็นต้นปีหกสองแทนที่จะเป็นปลายปีหกหนึ่ง
มันก็เลยถูกหยิบขึ้นมาในวาระครบรอบ สี่ ปีที่เราอยู่กันมา
ถ้าเป็นรัฐบาลเลือกตั้งต้องไปแล้วนะคะ
เพราะว่าจะเลือกกันใหม่อีกรอบนึงเมื่อครบวาระใช่ไหมคะ
แต่วันนี้ไม่ทราบสถานการณ์จะประเมินกันไปอย่างไร
แต่เด็กกลุ่มนี้ก็อยู่สองสอนอ
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะสิบสี่คนที่โดนควบคุมตัวเอาไว้ตอนนี้นะคะ
วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับดิฉันในรายการ
ท่านแรก อาจารย์เป็นอดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ

อีกหนึ่งท่านเชียร์มากน่าจะอยากเลือกตั้งเหมือนกัน
เพราะท่านนี้คือผู้ก่อตั้งพักประชาชนปฏิรูป

แม่อย่างเราอยู่มานานแล้ว
ดูเด็กเขาเคลื่อนไหวกันวันนี้ก็ ออกแรงดีนะอาจารย์
ก็ผมว่ามันก็เป็นมันเป็นมันเป็นอะไร
มันเป็นกิจกรรมซึ่งเราเห็นแล้วเรารู้สึกดีใจ

คือหมายความว่าคนรุ่นหลังวัยเยาวชน
วัยรุ่นยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดแถวเนี้ย

เขารู้สึกคือฟังเขาแล้วมันคุณค่าของการเลือกตั้ง
มันหมายถึงอะไรหลายอย่างที่มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราไปเลือกผู้แทนนะ
ศักดิ์ศรีเราสิทธิของเราการเลือกทางเดินของเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือหลักการพื้นฐานเลยของประเทศที่จะเป็นประชาธิปไตย
อันนี้คือต้องรู้สึกให้ได้ว่ามันเป็นของฉัน
อย่าให้ไปรู้สึกว่าการลงบัตรเลือกตั้งคือการตอบแทนบุญคุณใครสักคนหนึ่งนะ
การแต่มองแต่ว่าเออได้เท่าไหร่จากใบนี้ นะคนนี้บัตรเดียวด้วยใช่ไหม
มันไม่มีสิทธิ์แต่งอื่นเลยนอกจากอนาคตของบ้านเมือง
อาจารย์ภัยบูลคือมารอบนี้เนี่ยนะคะแน่นอนกลุ่มนี้ต้องโดน
อันนี้ไปทางแดงแน่วันนี้โดนเหมือนกันนะคะ
อาจารย์ว่าจริงแล้วบรรยากาศของวันนี้เนี่ยมันจะต้องถูกนิยามไหมว่า
พวกไม่เอารัฐประหารพวกไม่ชอบคอสชพวกเสื้อแดง
คือมันควรจะถูกนิยามแบบนี้บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
อาจารย์คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรจะพูดยังไงคะ?
ก็เป็นคือถ้าพูดถึงห่วงเวลา กับพูดถึงเนื้อหา ค่ะ ค่ะ
ที่เขาต้องการการต่อสู้ เขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละ อืม
แล้วก็พูดถึงทางคอสช เขาก็ต้องทำอย่างนี้แหละ
แต่ว่าเป็นเพียงแค่บริบทมันมันก็มีเป็นเพียงถ้าคอสช.
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีห้าแปดหรืออะไรมันก็จะอีกเรื่องนะนะฮะ
แต่นี่มันเกิดขึ้นตอนที่คสชเขาก็ บอก น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะฮะ
เพราะครั้งนี้นายกไปยืนยันว่าจะเลือกกุมภา
แต่ว่าฝ่ายนี้อยากจะให้เลือกพฤศจิกา
ซึ่งมันก็ผิดกันอยู่สามเดือน อาจารย์
มันเลยมีเขาเรียกว่าอะไรน้ำหนักมันเลยทำให้มันไม่มันไม่รุนแรง
ไม่เหมือนกับไอ้ที่ผ่านมาบางช่วง ซึ่งมันมีเวลาที่มันอาจจะยังไม่ได้กำหนดเลยอะไรเงี้ย
แต่ทางนี้อยากจะได้รัฐมนูลอย่างปีหนึ่งหกใช่ไหมฮะ
หรืออย่างปีสามห้านี่มันเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่
ทางนั้นจะอยู่ต่อหรือจะเป็นนายกอีกต้องไม่รู้กี่ปีอะไรอย่างนี้นะฮะ
แต่ว่าไอ้นี่มันมันเกี่ยงกันอยู่แค่สามเดือนเนี่ยนะ มัน มันก็เลยน้ำหนัก มันมันมันเป็นอีกแบบดิฉันถาม อาจารย์ถามอาจารย์
อาจารย์ภัยบูลต่อเลยไหนอาจารย์พูดประเด็นนี้อาจารย์อาจารย์อยู่ในแวดวงการเมืองมา
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะต้องเลือกตั้งกับเขาลงเลือกรับเลือกตั้งกับเขาด้วยเนี่ยนะคะ
อาจารย์สามเดือนสามเดือนมันมีความหมายอะไรไหมในทางการเมือง
ที่มันจะเลื่อนไป ไม่มีแต่ว่าถ้าเลื่อนอีกก็มี
ถ้าเลื่อนอีกมันมีเพราะว่ามันมันมันนานแล้วนะแล้วก็มันเลื่อนกันหลายครั้งแล้ว
ดังนั้นผมอยากจะรักษาคนที่ผมสนับสนุนนะผมก็ชื่นชมท่าน
ผมไม่อยากให้ท่านเปลืองตัวอีก นะ เข้าใจ ค่ะ
ก็ได้มันยังอยู่ต้นเดือนอยู่ต้นปี
คืออาจารย์ภัยบูลกำลังจะบอกว่าไม่เป็นไร
พฤศจิกายนหกหนึ่งไปแค่กุมภาหกสองมันสามเดือนไม่เป็นไร
ของคนที่จะมาลงสนามเลือกตั้ง และจะเข้าสู่ระบอบปกติเนี่ยนะคะ
การผิดคำพูดไม่ใช่แค่เลื่อนมาแล้วแค่ครั้งเดียวนะ
เขาลากกันไปตั้งแต่ท่านเคยพูดอะไร
ท่านกลับจากต่างประเทศไปคุยกับใคร
ท่านเคยรักษาคำพูดท่านเคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา

อาจารย์วันนี้มันโดนลากกลับไป

อันนี้มันจะมีความหมายหรือมีผลต่อพลเอกประยุทธ์

ไอ้พวกอยากเลือกตั้งนี่ก็มีอยู่แล้วนะฮะออกมานะฮะ
แล้วก็ส่วนพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องดูสองส่วน
ส่วนที่ถ้าท่านไปลงเป็นอย่างที่ว่านะ
ไปสนับสนุนพักการเมือง

ที่รัฐมนตรีท่านจะไปตั้งอะไรขึ้น
อันนั้นผมว่าโดนลุมยำแน่

ทั้งเรื่องเจตนารมณ์ของรัฐมนูล
ซึ่งรัฐมนูลที่เขียนไว้ไม่ต้องการให้
คอลโมคอสชหรือสนชไปเป็นสอสอ

ก็คือเจตนาที่จะไม่ให้ให้
จะแยกกันจากกันให้ชัดเจน
นั้นถ้าเกิดท่านไปเป็นรัฐมนตรีแล้วก็
อยู่ในตำแหน่งอย่างนี้แล้วก็

ไปดำเนินการโดยที่ไปเอาเปรียบพรรคอื่นนะฮะ

ก็สมัยก่อนพักการเมืองก็ทำกัน
ก็สมัยก่อนพวกนั้นก็ไม่ได้ถูกห้าม

อันนี้เจตนารมณ์ของรัฐมนุนเขียนไว้ต่างกัน

ท่านยิ่งมีความปัญหาเยอะนะ
เพราะว่าท่านเป็นหัวหน้าคอสชด้วย

ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมพูดด้วยความที่
เป็นฝ่ายที่เห็นท่านเป็นคนที่เป็นบุคคลที่มุ่งมั่น

กลัวท่านจะไปเคลิ้มกับคนรอบข้าง
ที่จะเอาท่านไปหลอกท่านเอาท่านไปใช้
เอาท่านไปใช้แล้วเสร็จแล้วท่านเสียหายหมด
แต่ฝ่ายที่เอาท่านไปหลอกใช้เขาสบายเขาไม่ได้มีปัญหา
พูดด้วยความห่วงใยอันนี้รู้เลยพูดด้วยความห่วงใย
อาจารย์ภัยบูลพูดถามชุดคำถามเดียวกันอาจารย์
จริงสามเดือนเนี่ยนะมันไม่มีผลอะไรเลยนะ
ที่ต้องออกมาพูดว่าแบบต้องพฤศจิกายนเท่านั้นเนี่ยค่ะ
ผมว่าเขารู้เขาเรียกร้องไปว่าไอ้พฤศจิกาไม่มีทาง

เขารู้ว่าเขาไม่มีทางแต่สิ่งที่เขาอยากได้ยินก็คือ
อยากได้ยินท่านนายกนี่ยืนยันเรื่องการเลือกตั้ง

ยืนยันนายกนี่ท่านนายก ยืนยันออกพระราชกฤษฎีกาเมื่อไหร่จบนะ

ก็จะเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนไหวเลือกตั้งอายุบริสุทธิ์ยุติธรรมอะไรก็ว่าไป

ประเด็นจะเปลี่ยน แต่จริงๆเนี่ยผมว่ากลุ่มนี้เขารู้อยู่ว่ามันไม่พฤศจิกาแน่นอน ค่ะ
แล้วทำไมจะต้องออกมาให้วุ่นวายล่ะอาจารย์
มันวุ่นวายเมื่อไหร่เราออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องพูดวันนี้มีพูดเพิ่มแล้วเห็นไหม นะเดี๋ยว
เดี๋ยวมิถุนามีกำหนดวันแน่นอนแล้วนี่พูดหลุดมาแล้วอีกแล้วนะ
นี่ผมว่าก็ได้ผลนะไม่ใช่ไม่ได้ผลนะที่ทำอยู่
เหรอคุ้มกันไหมอาจารย์?

คนที่เดินขบวนเนี่ยผมมีความรู้สึกวันนี้ได้เพิ่มมาอีกว่า
มิถุนานี่คุณบอกนะว่าคุณเป็นคนจะกำหนดวันแล้วนะ
ถ้าถึงมิถุนาไม่กำหนดก็อาจจะเอาตรงนั้นเป็นประเด็นเคลื่อนไหวอีกนะ

อาจารย์เอาใหม่ค่ะถามประเด็นนี้คือว่าสามเดือนมันไม่มีความหมายอะไรอยู่แล้ว ใช่ไหมคะซึ่งคนที่เคลื่อนไหวก็รู้แหละ ไม่ได้หรอกพฤศจิกาหกหนึ่งก็ เขาประกาศแล้วก็ ย้ำแล้วว่ากุมภาหก สอง ครับ ก็รู้ ไม่ได้หรอกอ่า แต่ที่ที่เคลื่อนไหวนี่กลัวกุมภาก็ไม่ได้อะ โอ้เดี๋ยวถ้าจากกุมภาหกสองไม่ได้นี่ เอ๊ะหรือยังไง เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มไม่กล้ายืนยันด้วย ไม่ กล้ายืนยันแทน เดี๋ยว ก็นี่ เห็นไหม โทษ คุณจอมคุณจอม ขวัญเองก็ เห็น ว่าท่านท่านนายกนี่คือเลื่อนมาหลายหนแล้ว แต่ท่านก็
ทุกครั้งนะอาจารย์ ก็มีเหตุผลทุกครั้งเพราะนั้นคนที่เขาออกมาเคลื่อนไหวเขาคืออยากฟังเหตุผลครั้งสุดท้ายแหละ คือคนเรามีเหตุผลหลาย
ครั้งนี่มันมันมันมันมันสร้างแล้ว ในความรู้สึกคือสร้างเหตุ
เหมือนที่ถามอาจารย์ภัยบูลพลเอกประยุทธ์
ถามกันอ่าคำถามคืออาจารย์ว่า พลเอกประยุทธ์ทรงนี้เนี่ยนะคะตกลงจะลงไปแบบเต็มตัวไหม หรือจะแบบหรือจะลอยมา คือผมนี่นี่ผมไม่ใช่เป็นคนมีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีบทบาทเลยนั่งมองอย่างเดียว
ค่ะค่ะอาจารย์มองว่าไงคะ ว่าแน่นอนเลยว่าท่านต้องเป็นนายก คนต่อไป คือต่อจากเนี่ยคือต่อจากที่ท่านเป็นนี่
แหละ ทีนี้ผมมองอีกอย่างหนึ่งนะคือที่
ก็มีเหตุผลทุกครั้งนะอาจารย์
เขาอยากจะให้เข้าไป เพราะว่าไอ้ข้อกล่าวหาอื่นก็ตามอะ
เอาเปรียบมั่งนะฮะแล้วก็ขัดเจตนาของรัฐมนูลมั่ง
ตั้งนี่กลายเป็นจะออกมาเดินกระบวนใหม่
ออกก่อนอะไรประมาณนี้

ยิ่งกว่านั้นอีกครับ มันยิ่งกว่านั้นอีก คือวันนี้ท่านท่านท่านท่านมีความรู้สึกว่าท่านไม่ใช่คู่ต่อสู้ อะไรคะ
เป็นเรื่องที่พวกคุณตกลงกันถ้าตกลงกันได้ไม่ต้องไม่ต้องมายุ่งกับผม จ้ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านให้ใครเสนอเนี่ยท่านเป็นคู่ต่อสู้นะ

หมายความว่าถ้าผมเป็นหัวหน้าพักใดพักหนึ่งในที่จะเป็นคู่แข่ง
ผมกล้าที่จะบอกผมโจมตี ท่านหัวหน้าท่านผู้รับการเสนอตัวจากพรรคนั้นเนี่ยได้นะ
เพราะเขาเขาเขาลงชื่อยินยอมเนี่ยที่จะลงไปเป็นคู่แข่งกับผมอะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราแทนใจนะคะเราแทนใจ
ถ้าเราเป็นท่านถ้าเราเป็นผลเอกประยุทธ์เราไม่ลงไปให้แบบ

คือต้องคือต้อง มันเรา ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรค่ะค่ะ
ถ้าไม่ลงไปเนี่ยนะมันจะได้อย่างแรกก็คือ
ท่านต้องแสดงความเป็นสุภาพบุรุษด้วยว่า ถ้าเขาเกิดตกลงกันได้รอบแรกท่านก็ยอม

นี่สมมุติว่านี่พูดก็พูดเถอะ เราก็ยังไม่รู้ว่าผลเลือกตั้งจะออกอย่างไร
สมมุติว่าเกิดมันออกแลนด์สไลด์พักใดพักหนึ่งขึ้นมาสองร้อยกว่าเนี่ย

ไม่ใช่ถ้ามันเกิดเราสมมุติให้ดูไง
อาจารย์ว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดแบบที่อาจารย์สุขุมว่านี่มันมีด้วยเหรอคะ?

มันมีด้วยเหรอคะโอกาสที่จะเป็นแบบพักใดพักหนึ่งได้ไปเยอะเนี่ย
ผมว่ามันคงยากนะฮะในในระบบไอ้ระบบแบ่งสรรปันส่วนจัดส่วนผสมอะไรเนี่ย

แต่ว่ามันก็มีทางเป็นไปได้เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่เป็นไปได้สักทีเดียวนะตรงนี้
นะเพราะอย่าลืมว่าชนะรอบแรกนี่มาเลยนะ
ลงเขตนี่ชนะมาก่อนเลยนะคะแนนสะสมมาว่ากันทีหลังนะ
อาจารย์สองคนดูจะให้คำตอบไปในทางเดียวกัน
เดี๋ยวต่างกันนะ

ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เอาประเด็นนี้ที่บอกว่าไปทางเดียวกันคือว่าไม่ควรเลื่อนแล้ว

คือเลื่อนเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะ
ใครที่เป็นคู่แข่งใครที่เป็นพักตรงข้ามกับท่าน

เพราะฉะนั้นคิดว่าคงไม่เลื่อนแล้วแหละกุมภาเนอะ
หรืออย่างน้อยที่สุดถึงเดือนกุมภาเนี่ยนะ

แต่ต้องมีวันเลือกตั้งที่แน่นอนให้คนยอมให้คนรู้ว่าไม่มีผิดไปอย่างนี้อีกแล้ว
คือมาแบบสวยดีกว่า

ไม่มาแบบว่าแล้วโดนถล่มหรือเปิดปากแผลให้เขาเล่นถูกไหมอาจารย์ไพบูลย์สรุปถูกไหมคือถ้าถ้าลงไปอยู่ในบัญชีพรรคเนี่ย
ก็จะโดนถล่มตั้งแต่ก่อนวันเลือกตั้ง เก้าสิบ วัน

แล้วก็จะโดนทั้งยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญอะไรวุ่นวายไปหมด
แต่ถ้าไม่ลงไปนะฮะแล้วก็รอจนหลังเลือกตั้ง
ถ้าได้เป็นก็ได้เป็น ไม่มีปัญหาอืม

แต่ว่าไอ้ถ้าถ้าไปแบบวิธีแรกเนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นนะฮะแต่โดนถล่มก่อน
เปลืองตัวแล้วไม่การันตีด้วยใช่ไหม
กระทั่งผมผมก็ยังต้องรู้สึกว่า
ถ้าท่านลงไปอยู่ในบัญชีพักอะไรขึ้นมาแล้วนะฮะ
ผมก็ยังจะต้องบอกว่าผมต้องทบทวนเหมือนกัน
เพราะว่ามันจะมีหลายเรื่องไอ้คำว่าซื่อสัตย์สุจริต
ที่เราเป็นอย่างมีความเที่ยงตรงเที่ยงธรรมหรือความอะไรต่างทั้งหลาย
มันก็จะเริ่มคล้ายว่ามันจะตอบคำถามไม่ได้หลายเรื่องนะ

และรวมทั้งเมื่อไปอยู่ในพรรคอื่นเราจะไปสนับสนุนก็ไม่ได้
อันนี้ผมไม่ได้ว่าไปว่าผมมีความอะไรนะ
แต่หมายถึงว่าผมมองว่าท่านจะเสียมากกว่าได้
เดี๋ยวขอพักแวบเดียวขอกลับมาที่ปัจจุบันแวบเดียว
คือครบสี่ปีนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไว้ต้นรายการ
คือถ้าเลือกตั้งไปแล้วนะคะเพราะว่าเขาต้องเตรียมของใหม่มาแล้ว
เต็มที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ก็สี่ปีค่ะเพราะกำหนดเอาไว้อย่างนั้นนะคะ
แต่นี่สิ่งที่ท่านโดนทวงเพราะเอิญว่าท่านมาในลักษณะที่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง
แล้วครบสี่ปีอยู่ได้ยาวกว่าคนเลือกตั้งที่ชนะใสๆเก่งๆมาอีก
ก็เลยเป็นการบ้านหนักก่อนถึงกุมภาหก
ถ้าจะไม่เลื่อนแล้วเนี่ยนะคะท่านจะต้องพิสูจน์อะไรบ้าง
ในช่วงก่อนถึงกุมภาหกสองสักครู่ค่ะ
แถลงการกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ประชาชนชาวไทยทุกท่าน
พวกเราในนามกลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่เป็นเสียงเป่าประกาศแทนประชาชนทั่วประเทศ
ว่าไม่ต้องการเห็นเผด็จการคอสช มีอำนาจครอบงำสังคมไทยอีกต่อไป
ลุกขึ้นมาแสดงพลังต่อต้านการเลื่อนการเลือกตั้ง
และความพยายามสืบทอดอำนาจของคสช มาตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่าสี่เดือน
ที่พวกเราได้จัดกิจกรรมแสดงพลังมาแล้วถึงหกครั้ง
ในทุกครั้งที่พวกเราได้ส่งเสียงนำเสนอข้อเรียกร้องต่
ต่างๆที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
และคืนอำนาจกลับสู่ประชาชนอย่างแท้จริง
แต่ทว่าไม่มีครั้งไหนเลย
ที่คอสชและบรรดาบริวารทั้งหลาย
จะรับฟังและนำไปปฏิบัติ
แต่เป็นเพราะหูของเขาได้ยินแต่คำเย้ายวนจากปีศาจ
ถึงความกระหายอำนาจที่อยู่ภายในจิตใจของตนเองอยู่ตลอดเวลา
ในวันนี้ซึ่งเป็นวันครบรอบ สี่ ปีของการรัฐประหาร ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้า
เราสามารถสรุปได้อย่างหนึ่งว่า
ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมา คือ สี่ ปีแห่งการบ่อนทำลายชาติโดยรัฐบาลคสช.
อันประกอบไปด้วยการบ่อนทำลายหลักนิติรัฐ นิติธรรม และสิทธิมนุษยชน
บ่อนทำลายเศรษฐกิจ บ่อนทำลายอนาคต
ในด้านหลักนิติรัฐนิติธรรมและสิทธิมนุษยชนนั้น
รัฐบาลคอสชได้สร้างกลไกในรัฐธรรมนูญ
เพื่อเปิดโอกาสให้ตนใช้อำนาจได้ตามอำเภอใจ
โดยมีม สี่สิบสี่ที่สถาปนาอำนาจเบ็ดเสร็จให้
หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ในการออกคำสั่งใดๆก็ได้เพื่อให้ประชาชนปฏิบัติตาม
ซึ่งอำนาจเหล่านี้ รัฐธรรมนูญที่พวกพ้องของคสชร่างขึ้น
ได้รับรองไว้ในมาตรา
ซึ่งหมายความว่าความเลวร้ายใดๆที่ถูกถือกันว่าเป็นเรื่องที่ไม่ปกติ
ได้ถูกแปรสภาพให้เป็นเสมือนเป็นสิ่งปกติ
อันรวมถึงการนิรโทษกรรมตัวเอง

ต่อผลกรรมที่เคยก่อขึ้น
ชนชาวไทยทุกคนจงเป็นพยาน
ว่าพวกเราได้พยายามทุกวิถีทางแล้วในการ
เรียกร้องให้คสชหยุดความพยายามในการเลื่อนการเลือกตั้งและการสืบทอดอำนาจแต่โดยดี คน อยากเลือก ตั้ง เผด็จการ จงพินาศ ประชาธิปไตย จงเจริญ
คุณผู้ชมคะ
กิจกรรมของคนกลุ่มนี้นะคะถ้าย้อนกลับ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

แต่อย่างไรก็แล้วแต่สิ่งที่พูดตลอดทั้งวันนี้เนี่ย
มันมาบรรจบกันพอดีตอนครบรอบสี่ปี
แล้วถ้าคุณผู้ชมตามเฟซบุ๊กนะคะ
ตามโซเชียลมีเดียของนักการเมือง
ไม่ว่าจะเป็นพักใหญ่พักไหนก็ตาม

ทวง วิพากษ์ ให้คะแนน ตั้งคำถาม ความสงสัย
ซึ่งสี่ปีที่ผ่านมาอาจารย์สุขุมค่ะ
เอาสี่ปีก่อนสี่ปีถ้าจะลองให้ความเห็นใจรัฐบาล
แล้วลองหยิบเรื่องเด่นมาสักเรื่องรัฐบาล

ก็ผมว่าเป็นไปตามโพลอะ
คือสำเร็จเรื่องรักษาความสงบเรียบร้อย
อย่างวันนี้เห็นไหม คนเดินเนี่ยเป็นร้อย
คนปราบเป็นพันไม่สำเร็จได้ไงเห็นไหม เรื่องความมั่นคง

มันจนสงบจนมากเกินไป
คือบ้านเมือง บ้านเมืองมันต้องมีเสียงเอ็ดอึงบ้าง มีสงบมากเกินไปด้วยเหรอคะ
ได้รู้ว่าคนคิดอย่างไรนะคนต้องการอะไรเนี่ย
แต่ถ้ามันเงียบเนี่ยนะมันเหมือนกับ

ถูกไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรนะตรงนี้นะครับ

ข้อสองมีอะไรไหมที่สี่ปีที่ผ่านมาแล้วโดดเด่นคะอาจารย์ ก็โดด

ถ้าจะพูดอีกนะฮะก็เอาละ

อย่างวันนี้ก็ชัดว่า
คนระดับประหลัดกระทรวงเนี่ยก็โดนเข้าไปอีกอะไรอย่างนี้
ตรงนี้แต่ก็ยังโดนนินทาอีกแหละครับ

เพราะมันมีลักษณะรูปหน้าป่าจมูก
มีการนินทาว่าถ้าถ้าพวกเดียวกันก็ไม่เป็นไร
คนอื่นเพราะว่าจริงแล้ว
นก็ไปหลายคนเหมือนกันนะตั้งแต่สี่ปีเนี่ย
ถ้าสมมุติให้อาจารย์แนะนำในฐานะคน

ทำยังไงให้ซื้อใจประชาชนให้ได้
ก็ทุกวันนี้ทำมาเนี่ยถ้ายังซื้อใจไม่ได้ก็
เวลาที่เหลือไม่พอแล้วครับ

ขอบังคับอาจารย์ให้ต้องตอบได้ไหม

ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนค่าครองชีพนะ
ประชาชนเขาปากท้องนะฮะ
ค่ารถเมย์ค่ารถโดยสาร
พวกเหล่านี้เนี่ยอย่าไปมองข้าม

เพราะว่าคนชีวิตประจำวันอะไรพวกนี้
ตรงนี้ แต่โดยรวมพลเอกประยุทธ์ท่านก็พอใจนะที่ผ่านมา

ถ้าถ้าท่านลุกขึ้นบอกไม่พอใจเมื่อไหร่มันน่าสงสัย

ไม่ท่านก็ยังมีบ่นอยู่ในลักษณะที่ว่า
คนเป็นข้าราชการเนี่ยนะรู้สึกว่ายังไม่ไม่ไม่อะไรไม่เต็มที่ ในการทำงานเนี่ย

กับ ค่ายการต่างกลับไม่เท่าที่ควร
กลไกกลไกเหมือนกับไปไม่เท่ากันไม่พร้อมกัน
อาจารย์ค่ะถ้าสมมุติเราเตรียมการเลือกตั้งกุมภาพันธ์หกสอง
คนที่จะลงสู่สนามเลือกตั้ง
หรือว่าถ้าตามรัฐธรรมนูลนี้อาจจะไม่ได้ลงสนามเอง

คือสิ่งที่ต้องสั่งสมตอนนี้แล้วเนี่ย
คือต้องแสดงให้สาธารณะเห็นอะไรบ้างคะ?
คืออันหนึ่งนะที่ผมว่าถ้าท่านจะแสดงให้เห็นนะ
สิ่งที่น่ากลัวสำหรับท่านในแง่ของการทำงานการเมืองต่อไปเนี่ย
คือลักษณะการประสาน

คนที่เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารสูงสุดของ
ฝ่ายการเมืองเนี่ยนะต้องประสานงานเก่ง
ทำไมต้องประสานเองอะคะอาจารย์มีคนทำให้เยอะแยะค่ะ

เพราะว่าคุณรัฐบาลคราวหน้านี่แน่นอนเลยครับ
ต้องเป็นรัฐบาลผสมอย่างน้อยที่สุดก็ผสมระหว่างนักการเมืองกับ
กับ นักบริหารหรือว่านักวิชา นักวิชาการอะไรพวกนี้นะ

มาจากเลือกตั้งกับพวกไม่มาจากเลือกตั้งต้องผสมกันอย่างละ
อีกอย่างหนึ่งพักการเมืองอีก

ถ้าสมมุติมันเป็นลักษณะที่อาจารย์สุขุมบอกเนี่ย
แปลว่าคนที่จะมานั่งเป็น ผู้นำเนี่ย

ทักษะประสานนี้ต้องมากกว่าการเลือกตั้งแทบจะทุกครั้งที่ผ่านมา
มีความรู้สึกว่าท่านค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูง
ซึ่งก็ต้องถูกสิคะอาจารย์คนเป็นผู้นำ
ต้องให้คนนั้นเป็นอย่างนั้นต้องอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ควรเป็นอย่างนี้
แต่ลักษณะในทางการเมืองมันอีกแบบนะ
คือการจะให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่สั่งนะ

ประสานเพื่อให้สู่เป้าหมายตรงนี้

ถ้าสี่ปีคุ้นที่ใช้การสั่งถ้าสมมุติท่านได้มาเป็นอีกอีกสี่ปีไม่ใช่สั่งแล้ว

หรือสั่งอาจจะเป็นสไตล์ท่านได้ไหมคะ?

ท่านอาจจะมาสไตล์สั่งแบบคนเกรงขามอะไรอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
เราจะรู้จักนักการเมืองไหมอย่างที่บางคนเคยพูด

โทษนะนี่พูดถึงอดีตเพราะเราเป็นคนเก่าเนี่ย
คุณถนอมเคยปวดกระบาลกับนักการเมืองสสเนี่ย อ่า
แค่จะให้ยกมือผ่านงบประมาณนี้ ยังต้องเจรจากันเลย
ไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเออพรุ่งนี้ประชุมแล้วคุณคุณเป็นลูกพรรคคุณไปยกมือนะ

ต้องมาชี้แจงให้เห็นว่างบประมาณเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่ออะไรยังไง
แถมจังหวัดของแต่ละคนได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีลักษณะ
เข้าใจคำว่าการเมืองก็ตอนนี้แหละ

ไม่ยากหรอกผลเอกประยุทธ์ทำอะไรเซอร์ไพรส์เยอะแยะ
ก็เดี๋ยวท่านก็ปรับตัวของท่านเอง

ท่านจะไม่ท่านจะไม่ชินใช่ไหม

ปรับตัวของท่านได้ แต่ว่า ผมพูดถึงเนี่ย เมื่อกี้ถามผมด้วยก็ได้ว่าสี่ปีที่ผ่านมาดีอะไร เอาแต่ ยังไงคะ อะ
มาผลงาน ชิ้นโบแดง เรื่องความสงบนี่ผมเห็นด้วย

คือหมายถึงโดยปกติ
ของเราชอบให้มันมีอะไรต่าง

ทีนี้ไอ้ที่ชอบสงบเนี่ยนะ

ก่อนจะมาสู่ยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ย

คนก็เลยเรียกร้องความสงบ

มีมี มี เอ้า ไม่มีทางหรอกโอ้โห
อยู่ในวัดยังไม่ยอมสงบนานเลย

ยังมีปัญหาเลยดังนั้นเอาอย่างนี้นะ
สังคมไทยเนี่ยสี่

เขาก็เริ่มอยากจะขยับขยายอยากจะ

อย่ามองแต่ว่าคนไทยเนี่ย

แล้วก็จะคิดว่ามันจะเศรษฐกิจจะเดินนะ
บางทีเขาก็ต้องการความขยับ
ต้องการบรรยากาศที่เขาเรียกว่าเอื้อหน่อยเหมือนกัน

มีอารมณ์ที่จะไปคล้ายว่า

ไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าไอ้ความรู้สึกเขาอะ
ถ้ามันมีบรรยากาศอะไรหยุ่นเข้าไป

แต่ถ้าไปเลือกตั้งไปเป็นแบบอีกสิบปีที่แล้ว
เหมือนเดิมอะฮะเขาก็ไม่เอาอีกอะนะ

ผมถึงค่อยบอกว่ามันถึงเวลาต้องเข้าสู่การเลือกตั้ง

แต่เป็นการเลือกตั้งที่จะต้องให้มัน
มีความเขาเรียกว่าสงบเรียบร้อยด้วย

เลือกตั้งเลยจะต้องกลับไปแบบเดิมก็ไม่ได้
หรือจะเอาอยู่อย่างสงบแบบ
อย่างคอสชคุมเด็ดขาดอย่างเงี้ย

แล้วประเทศนะฮะ มันต้องเดินต่อไป ค่ะ

ประเทศเราผ่านการเขาเรียกว่าการหล่อหลอม
การหาทางออกมาตลอดเวลาได้อยู่แล้ว

ก็เรื่องปากท้องไหม ท่านก็ทำอยู่ทุกวัน

เยี่ยมประชาชนได้เยอะๆอย่างนี้
แต่ไอ้ที่ไปหาว่าท่านไปหาเสียง

แต่ส่วนผมผมบอกว่าไอ้ที่ออกไปดีแล้ว

แต่พลเอกประยุทธ์ท่านเป็นผู้คนที่

เท่าที่ทราบมาท่านเอาใจใส่มาก
สิ่งที่ ดังนั้นท่านอาจจะต้องตอนนี้

ให้มันดีที่สุดอะไรอะไรควรจะมุ่งไปทางไหนอาจารย์

ปากท้องให้รู้สึกว่ามีเงินอะ ก็เขา

ก็เห็นก็แจกกันอุตลุดอะนะ

ถึงเวลาที่มันต้องเลือกตั้ง

แล้วอะไรมันจะเกิดมันก็เกิด

มันไม่มีทางหรอกที่จะไป
ไปห่วงอุ้มอยู่คนเดียว

มันเป็นไปไม่ได้สังคม

กลไกของสังคมก็กำลังเดิน

ที่บอกว่าท่านทำเยอะมากนะ

กฎหมายที่ผ่านสภาต่าง

ออกมาเป็นจำนวนมากมายก็ออกมาในสมัยนี้

ภาพแต่ละฉบับอีกเรื่องนะ แต่ความรู้สึก
ไม่ว่าดีกว่ายังไงก็ตามอะนะ
อะไรนานมันก็จะเริ่มมีปัญหา

อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขอโฆษณาช่วงสุดท้าย
ช่วงสุดท้ายปล่อยฟรีสไตล์เลยค่ะ

อาจารย์ภัยบูลจะพูดอะไรเรื่องการเมืองบอกมาเลยดีกว่าครบรอบสี่ปีฉลองก็ด้วยให้
อิสระในการพูดนะคะสักครู่ค่ะ อาจารย์ให้เลือกเลยค่ะ อาจารย์อยาก พูดอะไรก็ได้ คือคือคือผมมีความรู้สึกว่าถ้าให้วัดถ้าให้คนเขาจะเลือกตั้งเขาเขามองมานะ
เขามองว่ารัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ดูแลประชาชนน้อยกว่าดูแลราชการ

ผมว่าคนเป็นข้าราชการในในยุครัฐบาลชุดนี้นะ
รู้สึกขึ้นเงินเดือนสามหนอะไรอย่างนี้
อ๋อคนอาจจะรู้สึกเปรียบเทียบ

รู้สึกเปรียบเทียบในเรื่องการเนี่ยนะ

คือวันนี้ต้องยอมรับว่า
มันมีมันมีการแบ่งกันอย่างในพื้นที่

คือสิ่งที่ส่งลงไปอย่างนี้
เมื่อก่อนมันผ่านไปทางทางคนที่มาจากการเลือกตั้ง
หรือผ่านจากองค์กรที่เป็นเป็นพื้นฐาน
เข้าใจเข้าใจคือเมื่อก่อนเวลาที่เขาบอกกันนะคะ
เวลามีตัวแทนมีสอสอหรือเลือกตั้งระดับท้องถิ่นใดก็แล้ว

เฮ้ยไฟถนนที่บ้าน
รวมทั้งงบมันลงลงไปตามหน่วยท้องถิ่นมากกว่า
ที่จะผ่านทางราชการ
แต่ว่าที่ผ่านมากลไกแบบนี้มันหายไป
ไม่ใช่มันเขาบอกว่ามันไปไม่ตรงกับเจตนาของประชาชน
เพราะว่าคนเป็นราชการเป็นตัวแทนส่วนกลาง
ไม่ใช่ตัวแทนส่วนท้องถิ่นเหมือนกับหน่วยท้องถิ่นทั้งหลาย
แล้วก็พูดกันตรงอีกอันก็คือ
เรื่อง ไอ้การ งบประมาณรัฐบาลของฟุ่มเฟือยทั้งหลายทั้งปวง
รวมทั้งผมยืนยันนะฮะ
เรื่องกองกองทัพเนี่ย
งบประมาณผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนมองเห็นนะ
ว่า ขอโทษนะ ถือโอกาสได้ว่า ค่ะ
มีข้อกังขาคือคือมันมีหลายข่าวที่มันออกมา
ไม่ใช่หลายข่าวมันที่มันปรากฏ
อย่างเช่นเนี่ยใครจะไปนึกว่าเรา แหม

ซื้อเรือรบไอ้ซื้อเรือดำน้ำอย่างเงี้ย

คือถ้าเมื่อกี้ให้พูดว่าไอ้จุดอ่อนที่จะถูกโจมตี
ในรัฐบาลชุดนี้ในตอนเลือกตั้งเนี่ย
ซึ่งหัวข้อคือเรื่องงบกระลาโหม
หรือเรื่องการจัดสรรงบประมาณคะ

ก็คงไม่มีอะไรมากกว่าว่าทุกอย่างมัน

ตรงไหนตอนไหนเวลาใด
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ก็ยอมรับว่า

ท่านก็เห็นว่าสิ่งที่ท่านทำมาดีแล้ว

แต่ว่ามันจะไปดีถูกใจทั้งหมดเป็นไปไม่ได้
คนที่ไม่ถูกใจเขาก็วิภาควิจารณ์นะฮะ

สังคมก็คือสังคมไทยเป็นสังคมเบื่อง่าย

ท่านยังไงถึงเวลาเขาก็เบื่อท่านจนได้อะนะ
แต่ว่ามันก็ยังมีอีกนะฮะ
ซึ่งสังคมในลักษณะที่
อาจจะอยากจะให้ท่านต่ออีก

เพราะว่าไม่ชอบอีกพวกนึงอะไรต่าง

แล้วยังมีอยู่แล้วยังมีโอกาสที่จะเป็นไปอย่างนั้น
แต่ทั้งหมดมีอยู่อย่างเดียวว่า

ก็ทำไปแต่มีอย่างเดียวที่

เวลาพูดแล้วเนี่ยนะนะ

ไปกันใหญ่เลยไอ้สิ่งที่ทำมาดีหมด
มันเสียอยู่ตรงเดียวก็จะมาพูดย้ำกันอย่าง

อย่าเข้าไป อยู่
เป็นคู่แข่งกับเขาโดยตรงเลย

คอรหามันมหาศาลเลยที่จะโดน

เป็นบัญชีพักนั้นไปแข่งกับเขา

ผมยังว่าท่านเป็นคนที่
เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุด

ซะแต่ท่านไปเลื่อนเลือกตั้งอีกนะ

อย่าเลย อาจารย์สุขุมปิดท้ายค่ะ
แง่ของคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นเคยการเลือกตั้ง

ถ้าถึงวันหนึ่งสมมุตินะคะสมมุติว่า

ว่าจะเป็นด้วยรูปแบบใดก็แล้วแต่แต่มาหลังเลือกตั้งอีก
อาจารย์คิดว่า ลักษณะการบริหารประเทศ

ท่านจะเป็นเหมือนสี่ปีไหมที่เราจะคุ้นเคยหรือ
หรือท่านจะปรับตัวเข้าหาประชาชนแน่

ก็อยากจะเชื่ออย่างท่านภัยบูลว่านะ

คนระดับนี้แล้วถ้าจะปรับตัวนะ

ก็ต้องยอมรับว่าท่านปรับเยอะแล้วนะ
จากปีใหม่มาเนี่ยนะนั้น

หมายความว่า อดทนต่อคำถามประชาชนมากขึ้น

อ่า เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องปรับตัวเข้าหาท่านนะเดี๋ยว นะ

เป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่ เดี๋ยวท่านจะปรับมาหาเองนะ
เป็นหน้าที่ของนักการเมืองที่จะต้องปรับตัวเข้าหา

นักการเมืองกับเสียงประชาชนมันคู่กัน

ถ้าท่านเป็นนักการเมืองท่านต้องเข้าใจตรงนี้

คิดว่าใกล้เลือกตั้งอันนี้เรากะว่าไม่เลื่อนแล้วนะ

ผมยังเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ปรับตัวได้

ทำเพื่อประเทศชาติ วันนี้หมดเวลา

ขอบคุณอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิรออยู่วันนี้ลาไปก่อน